คุณผู้ชมพามาดูเหตุสลดในรั้วโรงเรียน
ซึ่งจริงในโรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยในทุกด้าน

แต่คราวนี้มีเหตุการณ์ที่ครูผู้หญิงคนหนึ่ง

และจะเลี้ยวขวาเข้าลานจอดรถ
ปรากฏว่าเฉียวเฉียวเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ซึ่งเป็นน้องนักเรียนตัวเล็กจนล้ม
และครูไม่รู้ไม่เห็นเพราะเด็กตัวเล็กคุณ

ครูถอยรถจนทับหัวเด็กนักเรียนเสียชีวิต

และตำรวจสพลมศักดิ์ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลลมศักดิ์
ว่ามีเด็กหญิงอายุแปดขวบถูกรถยนต์ทับจนเสียชีวิต
ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งก็คือโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มศักดิ์นะครับ
ตรวจสอบพบกองเลือดกองใหญ่อยู่ริมถนนหน้าต้นไสในโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
พบรถกระบะฟอร์ดแบบแคปสีน้ำเงินทะเบียนพพคควาย หนึ่งห้า
เพชรบูรณ์จอดอยู่นะครับโดยมีนาง รัชธดาทยานะฮะ
ทารีพฤกษ์อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นคนขับและเป็นครูนะฮะ
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ขับรถเข้ามาในโรงเรียน
และกำลังจะเลี้ยวขวาไปที่จอดรถเรามีภาพกราฟิกให้เห็นนะฮะว่า
ลักษณะของทางเข้าโรงเรียนเป็นอย่างไรนะครับ
คือมาจากถนนเห็นไหมฮะมาจากถนนจะเลี้ยวขวา
พอเลี้ยวขวาเข้ามาในรั้วโรงเรียนได้ปุ๊บนะ
ก็จะเลี้ยวขวาอีกทีตรงต้นโพซึ่งจะเข้าลานจอดรถตรงนี้แหละครับ
ปรากฏว่าเด็กนักเรียนหญิงวัยแปดขวบ
และคุณยายเดินอยู่ริมทางเท้าตรงจะเข้าลานจอดรถพอดีนี่
ภาพจริงนะคะเห็นไหมพอเข้ามาแล้วตรงน้องหมานั่นแหละ

ใช่ตรงจุดนั้นที่เขาเชิญดวงวิญญาณของเด็กหญิงแปดขวบกันอยู่นะครับ
ตอนนั้นนะฮะครูเลี้ยวขวาจะเข้าที่จอดรถแล้ว
ได้ยินเสียงคนวิ่งมาเคาะรถ
บอกให้ถอยถอยแล้วบอกว่าทับอะไรบางอย่าง
ครูเองก็บอกว่ารู้สึกนะว่าทับอะไรบางอย่างไปนะฮะ
แต่จากนั้นคุณผู้ชมพอลงมาดู
ปรากฏว่าทับเด็กนักเรียนทับลูกศิษย์ของตัวเอง

ครูถึงขนาดเข่าซุดเลยนะฮะ
นั่งอยู่ตรงทางเท้าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะครับ
และหลังจากนั้นพอของเรียนวิ่งมาดู

นั่งอยู่ริมทางเท้าเหมือนกันพูดอะไรไม่ออกนะครับ
ขณะที่ผู้บรรยายของเด็กหญิงสาธิการ
หรือว่าน้องฟางข้าวอายุแปดขวบนักเรียนชั้นปสองที่เสียชีวิต
ยายก็คือคุณยายหนูเพี้ยมสุขราชอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว
คุณยายนะคุณบอกว่าก่อนเกิดเหตุมาส่งหลานที่โรงเรียน

รถของครูสาวคนนี้ขับมาด้านหลัง
แล้วก็เฉียวหลานจนล้มลง
หลังจากนั้นทับหลานต่อหน้าต่อตาเลยคุณ
หลังเกิดเหตุไม่เคยเห็นหน้าครูคนที่ขับรถเลย
อยากให้ครูออกมาพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ต้องออกมารับผิดชอบด้วยนะครับ
และระหว่างที่ผู้สิทธิ์ข่าวกำลังถามยายของเด็กอยู่นั้นนะฮะ
ปรากฏว่าถูกพอของเรียนพยายามห้ามปราม

ค่ะ ส่วนทีนี้คุณตาสนวงพวงอายุ หกสิบหก ปีนะ

เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็มาส่งหลานสาว
หลานสาวของคุณตาสนเป็นเพื่อนกับน้องฟางข้าว

เห็นรถของครูผู้หญิงขับเลี้ยวขวาเข้ามา
เลี้ยวขวาอีกทีจะเข้าจุดจอดรถ
ทีนี้ฮะเฉียวยายกับหลานจนล้มลง
ก่อนที่น้องฟางข้าวจะถูกล้อหน้าทับ
ทีนี้คุณผู้ชมก่อนจะถูกทับนะ
คุณตาสนเนี่ยรีบตะโกนรีบเคาะรถอยู่แล้ว ใช่
บอกว่าอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยมา

คือน้องฟางข้าวเด็กหญิงแปดขวบเนี่ยนะฮะ
อยู่ใกล้กับใต้ล้อรถแล้ว
ถ้าถอยมาอีกนิดนึงคือทับหัวเด็กแน่
ปรากฏสงสัยคนบนรถก็คือครูผู้หญิงเนี่ย
ไม่ได้ยินถอยรถมาคุณ

เหยียบทับศีรษะน้องฟางข้าว

คุณตาสนบอกว่าตอนนั้นนะพยายามจะ

พยายามจะดึงน้องฟางข้าวออกมาจากใต้รถ
แต่ดึงไม่ทันเพราะครูเขาถอยรถมาก่อน
ทับหัวต่อหน้าต่อตาคุณตานะฮะ
ซอยเด้ผมน้ำตาไหลให้ผมบอกเคยให้จากเทียอีพออืมให้ท่านกรุณาออกข่าวอีกอย่างให้ซอยเลยครับ อันยาไปซอยแต่คนมีสต่างคนมีสีมี
นี่สมมุติว่าเป็นแขนผมเนี่ย อันนี้มือมือเด็ก เออจับว่าพ่อพ่อ อ๋อจับแขนไว้อย่างนี้
เรียกพ่อสามคำจำพ่อได้บ่อลวงข้าวไอ้กองกองฟาง
ข้างซ้ายเนี่ยจากที่มันไข่ก็ไม่รู้ผม บอกให้ถอย
พอรถบอกบอกว่าถอยถอยถอยถอย ก็เลยถอยก็เลยถอยอีกรอบนึงอีก
ถอยมา ทับรอบสองแต่ยังไม่ได้ขึ้นผมว่า เขาเรียกทับรอบสอง
ถอยไหมนะพ่อมึงอย่าเหยียบกูผมก็เลยตบประตูข้างขวา
ก็เลยมึงเดินหน้าออกไปแต่ว่าก็คือรอบสองก็ถอยทับอีกรอบหนึ่งเลย
ทับเด็กน้อยอีกรอบนึงครับโอ้ เนี่ยคุณตาสนตอนนั้นนะ
โอ้โหพยายามจะช่วยน้องเข้าฟ่างออกมาแล้ว
เพราะน้องข้าวฟ่างถูกเฉียวชนจนถูกรถเบียดแล้วเหมือนจะทับแล้วนะฮะ
แล้วบอกตะโกนบอกคนขับรถบอกว่ามึงอย่าถอยมึงอย่าถอย
เห็นไหมที่คุณตาเล่าให้ฟังแต่ปรากฏรถถอยมา
จังหวะนั้นแหละฮะทับน้องเข้าฟ่างนะฮะ
ขณะที่ศพของน้องข้าวฟ่างเนี่ยนะครับญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
โดยจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้
ญาติญาติบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขึ้นที่โรงเรียนเลยนะครับแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้คือซ้ำสองแล้ว
เพราะลูกหลานยังไม่อยากให้เกิดซ้ำสองนะฮะ
เพราะว่าลูกหลานเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้อีกสองคน

ไม่ใช่ว่าครูจะขับรถมาเร็วรีบร้อนประมาท
จนกระทั่งชนแล้วก็เหยียบเด็กจนเสียชีวิตในรั้วโรงเรียนแบบนี้นะครับ
ส่วนที่โรงเรียนวันนี้นะฮะคณะครูได้นิมนต์พระมาสวด
ตรงจุดที่น้องข้าวฟ่างเสียชีวิตเพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณให้คุณ
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลทำบุญให้กับน้องข้าวฟ่างตรงโค้งตรงนี้นะคุณนะนะครับ
ด้านตำรวจสพลมศักดิ์นะยังไม่ได้แจ้งข้อหากับครูที่ขับรถทับเด็กนะครับ
ว่าคงรอให้จัดงานศพเรียบร้อยก่อน
จึงจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงกันด้วยนะครับ